ช่วงนี้ยังอยู่ที่ข่าวต่างประเทศ
มีเหตุการณ์ตัวอย่างค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ

แต่ว่าบางทีนะคะเราก็ไม่ควรที่จะไปมุงดู
เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจนะคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จะส่งผลอันตรายต่อเราหรือไม่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์
หลังจากนั้นเกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
จนทำให้มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสิบคน
ซึ่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือผู้ที่ไปมุงดูค่ะ
นี่คือเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ
ของประชาชนที่อาศัยอยู่บนอาคารพักอาศัย
อยู่ใกล้เคียงกับจุดที่รถบรรทุกน้ำมัน
พลิกคว่ำขวางกลางถนนในเมืองอเล็กซานเดรของอียิปต์
ซึ่งนำโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้

จะเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงตามมา
เนื่องจากมีน้ำมันรั่วไหลออกมา
โดยเปลวเพลิงได้ลุกลามไปยังรถยนต์ที่อยู่ใกล้เคียง
และมีความสูงหลายเมตรด้วยนะคะ
จนทำให้ผู้คนที่มามุงดูเหตุการณ์
รวมทั้งเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย

ต้องนำรถดับเพลิงกว่าสิบคันเข้าควบคุมเพลิงครั้งนี้
แต่ก็ทำได้แค่ควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้น
เพราะว่าต้องรอให้น้ำมันที่มีอยู่ราว สามสิบ ตันนั้นเผาไหม้จนหมดค่ะ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอียิปต์
รายงานว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้อย่างน้อยสิบคนนะคะ
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสสองคน
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ